ทหารเข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องสงสัยที่อาจมีส่วนร่วมกับขบวนการก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
หลังจากที่ก่อนหน้านี้ผู้ต้องสงสัยให้การซัดทอดว่าอาจจะมีส่วนร่วมในการก่อเหตุนะคะ
ติดตามจากคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ที่เกาะติดบรรยากาศการเข้าตรวจค้นจากค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานี

และการเข้าตรวจค้นในวันนี้พบหลักฐานใหม่ที่เชื่อมโยงไปถึงขบวนการจ้างวานในการก่อเหตุแล้วนะครับ
ต้องสงสัยใหม่มาสอบปากคำภายในค่ายแห่งนี้
ขณะที่ผู้ต้องสงสัยเดิมสามคนที่เหลือที่ถูกเชิญมาก่อนหน้านี้นั้น
ตอนนี้ยังคงให้การภาคเศษครับ
ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีส่วนที่กำลังสามฝ่าย
ทหารตำรวจและฝ่ายปกครอง
ร่วมกันเข้าตรวจค้นภายในบ้านพักเครือญาติของนายนูฮาซันอาแวร์
คนร้ายที่ถูกวิสามันหลังก่อเหตุป้นรถ
มาก่อเหตุคาร์บอมในพื้นที่จังหวัดปัตตานี
ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ็ดจุดที่เจ้าหน้าที่ปิดล้อมเข้าตรวจค้นในวันนี้
ผู้ต้องสงสัยทั้งสามคนพามาตรวจค้นเพื่อหาพยานหลักฐานเพิ่มเติม
ซึ่งบ้านพักหลังนี้ผู้ต้องสงสัยให้การนะครับว่า
เป็นบ้านพักของผู้สนับสนุนเงินทุนในการก่อเหตุ
โดยสภาพบ้านเป็นบ้านใต้ถุนโล่งด้านหลังเป็นป่ารกทึบ
ภายในพบเจ้าของบ้านและบุคคลอื่นที่เป็นเป้าหมายรวมอยู่ด้วย
การหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีบอกนะครับว่าจากการพูดคุยกับเจ้าของบ้านซึ่งเป็นเครือญาติของนายนูฮาซันหลังจากทราบว่านายนูฮาซันนั้นเบี่ยงเบนพฤติกรรมมาก่อเหตุความรุนแรงเมื่อสามถึงสาม สองขออภัยครับ สองถึงสาม ปีก่อนนะครับจึงหามูลเหตุจูงใจที่ทำให้เกิดเหตุขึ้น
และพบว่าการก่อเหตุในครั้งนี้มีเรื่องของการมีเรื่องของการสอนศาสนาเข้ามาเกี่ยวข้อง
รวมถึงมีการสนับสนุนงบประมาณที่ใช้ในการก่อเหตุด้วย
ขณะที่จากการสอบปากคำผู้ต้องสงสัยสามคนที่ถูกควบคุมตัวไว้
ยังคงให้การภาคเศษเกี่ยวกับการก่อเหตุแต่ยอมรับในบางประเด็น
พร้อมนำมาค้นบ้านของผู้ต้องสงสัยอื่นเพิ่มเติมครับ ผู้บัญชาการหน่วยเฉพาะกิจปัตตานีเชื่อนะครับว่า
ประเด็นการก่อเหตุในครั้งนี้มาจากเรื่องของการสอนศาสนาที่ทำให้ผู้ก่อเหตุมีความเชื่อผิด
ทำเรื่องที่ผิดกฎหมายขึ้นซึ่งขณะนี้อยู่ระหว่างการสืบสวนขยายผลเพื่อดำเนินคดี
ขณะที่การเข้าตรวจค้นในวันนี้เจ้าหน้าที่พบหลักฐานสำคัญคือสมุดบัญชีเงินฝาก
ตรายางของโรงเรียนสอนศาสนาคอมพิวเตอร์และเอกสารอื่นที่สอดคล้องกับคำให้การ
รวมถึงคำซัดทอดของผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวไปสอบปากคำก่อนหน้านี้
และเจ้าหน้าที่นำหลักฐานทั้งหมดกลับไปตรวจสอบพร้อมอาศัยอำนาจตามกฎอัยการศึก
ควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยใหม่อีกสี่อีกสี่คนนะครับไปสอบปากคำภายในค่ายอิงคยุทธบริหาร
ซึ่งหากรวมกับผู้ต้องสงสัยที่ถูกควบคุมตัวมาก่อนหน้านี้จะมีทั้งสิ้นเจ็ดคน
และทั้งหมดนั้นจะต้องเข้าสู่กระบวนการของทหารครับ และล่าสุดจากการควบคุมตัวผู้ต้องสงสัยทั้งหมดมาสอบปากคำ
รวมถึงเจ้าของรถขายปลาที่คนร้ายปล้นไปมาก่อเหตุนะครับทหารเชื่อนะครับว่าตัวของเจ้าของรถคันนี้
มีส่วนร่วมในการก่อเหตุขึ้นแต่รายละเอียดทั้งหมดนั้นคุณผู้ชมสามารถติดตามได้ในรายการ
ไทยรัฐนิวโชว์ในค่ำคืนนี้นะครับ ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากค่ายอิงคยุทธบริหารจังหวัดปัตตานีครับ ขอบคุณคุณบุริพัฒน์บุญนินนะคะและ